วันนี้แม่ของน้องชมพู่นะฮะก็เดินทางไปที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร
จุดประสงค์ของแม่น้องชมพู่ก็คือไปยื่นคัดค้านการประกันตัวนะครับ
ใช่ค่ะบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นคือช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะคะ
ที่คุณแม่น้องชมพู่เนี่ยเดินทางไปที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร
ซึ่งการเดินทางไปครั้งนี้นอกจากคุณแม่แล้ว
ก็มีอีกหนึ่งคนที่อยู่ข้างคุณแม่ตลอดเลยก็คือพ่อแบม
แบมถือว่าเป็นหนึ่งพยานปากสำคัญในคดีนี้ก็เดินทางไปด้วยนะคะ
ซึ่งการเดินทางไปเนี่ยคุณแม่บอกว่าเห็นว่าพฤติกรรมของลุงพลเนี่ย
เหมือนกับมีท่าทีขัดขืนการทำงานของเจ้าหน้าที่ อันนี้คือเหตุผลที่แม่ไปยื่นคัดค้านการประกันตัวนะคะแล้วคดีนี้เป็นคดีที่มีความรุนแรงคุณแม่เองเนี่ยรู้สึกไม่ปลอดภัยกลัวว่าถ้าเกิดว่าหากมีการปล่อย ครับ
ออกมาเนี่ยกลัวว่าลุงพลจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานอื่น
แม่ก็เลยเดินทางมาที่ศาลจังหวัดมุกดาหารเพื่อที่จะขอคัดค้านการประกันตัวนะคะ
ก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่กรุงเทพมนครที่มีความเคลื่อนไหวของทางลุงพลนะครับ
เพราะว่าในช่วงที่ทางพบตรจะมีการแถลงถึงคดีนี้นะครับ
คือไม่ได้ไปพร้อมกันนะแต่ไปโผล่อยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ทีนี้ตำรวจควบคุมตัวเอาไว้นะครับ
แล้วก็ตำรวจเนี่ยส่งตัวของลุงพลไปที่สนป.

ใกล้ที่สุดเพื่อทำการบันทึกการจับกลุ่ม
ตลอดเวลาที่ควบคุมตัวนั้นลุงพลก็มีสีหน้าที่เรียบเฉย
โดยมีทนายตั้มเดินทางไปด้วยนะครับ
แล้วก็เบื้องต้นผู้สิทธิ์ข่าวก็รายงานว่าชุดจับกลุ่มจะคุมตัวของลุงพลเนี่ย
ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ที่กองบินตำรวจที่รามอินทา
หลังจากนั้นก็เดินทางมาที่สพกกตูมนะครับมาที่จังหวัดมุกดาหาร

ขั้นตอนในการสอบสวนที่สพกกตูมที่มุกดาหาร
คงจะใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่นักนะครับ
แล้วถ้าเสร็จจากสพกกตูม
ลุงพลจะถูกควบคุมตัวไปที่ศาลจังหวัดมุกดาหารทันที
หลังจากนั้นทางศาลท่านจะพิจารณานะครับว่าจะให้ประกันตัวลุงพลหรือไม่
แต่มีข่าวออกมาว่าในชั้นของการสืบสวนนั้น
ก็คัดค้านการประกันตัวด้วยนะครับ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยอย่าเปลี่ยนช่องไปไหน
ได้ติดตามความคืบหน้าคดีนี้แน่นอน